อีกหนึ่งคนที่เจอพร้อมกันเลยในงานเมื่อวานนี้ค่ะก็คือนี่ค่ะคุณอีฟอภิษยาหรือว่าคุณอีฟแม็กซิมจะถามเรื่องอะไรล่ะจ๊ะอีฟแม็กซิมจ๊ะก็ต้องถามเรื่องคดีความที่มีการฟ้องร้องกันกับพี่การวิพากรภรรยายืนหนึ่งของพี่เสกโลโซในคดีหมินประมาทเนี่ยมีทั้งหมด๔คดีใช่ไหมคุณอีฟเนี่ยชนะไปแล้ว๒คดีซึ่งอีฟก็ยืนยันเลยนะคะว่าอีก๒คดี

ตอนนี้ก็มีคนที่คุยคุยกันอยู่เป็นหนุ่มนอกวงการเธอบอกตอนนี้ ชีวิตเธออะแฮปปี้ ดีมากเพราะฉะนั้นแล้วเธอก็ตัดจบไปแล้วเรื่องปัญหา ดราม่าต่างๆเหลือเรื่องคดีอีกสอง คดีเท่านั้นเอง เอ ออืมค่ะ เออ นะคะ